นี้เป็นความคืบหน้าค่ะติดตามความคืบหน้าเหตุนี้กันหน่อยนะคะ
เอาปืนขึ้นมายกขู่แบบนี้มันไม่ได้นะคะ
ล่าสุดตำรวจตามไปจับตัวได้ถึงที่บ้านแล้วแต่เนี่ยค่ะ
ย้อนภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าเหตุการณ์ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ ผู้ชายรูปร่างผอมสูงคนนี้
เนี่ยที่ลูกศรชี้นะใส่หมวกกันน็อกถืออาวุธคล้ายปืน
เดินกลางไปมาแถวแถวหน้าโรงเรียนโพนิมิตวิทยาคม และยังไม่พอจังหวะเมื่อสักครู่ที่เดินเข้าไปชิดรั้วน่ะ
คือเขาจ่อปืนเข้าไปในรั้วจ่อไปที่กลุ่มเด็กนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
และมีการตะโกนพูดขู่ด้วยว่าถ้าลูกไม่ได้เรียนที่นี่ยิง หมดแล้วเนี่ย ค่ะ
คือใช้คำพูดแบบนี้เลยนะคะเด็กๆพากันตกอกตกใจวิ่งหนีกันกระเจิง
ให้ช่วยตามจับตัวชายหนุ่มคนนี้คือกลัวว่าเขาจะย้อนมาก่อเหตุ
แล้วถ้ายิงจริงๆขึ้นมาเด็ก นักเรียนอันตรายนะคะ อืมค่ะ
งานนี้ค่ะตำรวจทำงานค่อนข้างเร็วเลยนะคะไปล้อมจับหนุ่มคนนี้ได้แล้วที่บ้าน
ที่ชุมชนวัดหงทองห่างจากโรงเรียนไปแค่สองร้อยเมตรเอง
ทราบชื่อคือนายกบธวัชชัยทองอบอุ่นอายุสี่สิบปี
นายกบค่ะเขาสารภาพว่าปืนที่ใช้จี้เข้าไปในโรงเรียนอะ
ปืนปลอม ปืน ปลอม ส่วนสาเหตุที่ทำแบบนั้นเพราะว่าวันนั้นเมาทินเนอร์เลยหลอนอืม
คึกขนองไปก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกสาเหตุแบบนี้
ส่วนนางลำไยทองอบอุ่นอายุหกสิบสี่ปีเป็นแม่ของในกบบอกว่า
ตัวในกบเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาคดีรักทรัพย์ค่ะ
พอมาอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะวันดมแต่ทินเนอร์จนประสาทหลอน
และอารวาสโวยวายอยากให้ตำรวจพาไปรักษาให้หายขาด
เพราะแม่เนี่ยเคยคิดว่าจะส่งไปศรีธัญญาแล้วแต่ในกบก็อารวาสจน
พาไปโรงพยาบาลไม่ได้สักทีนะคะคุณแม่บอกตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวก็ถ้ายังเลิกยาไม่ได้เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะอาการแบบนี้นะคะ